หนูชอบมากค่ะ คุณพ่อค่ะ อะไรฮะ
นี่ไงนี่ไงนี่นะฮะใบเตย พูดได้หรือยัง
กับมาตินตกควายเมื่อวานนี้เราพูดไปเขาบอกโอ้โหข่าวนี้พีคมากตอนนี้
นะฮะเพราะว่าไปเล่นละครเล่นละครเรื่องแม่นาคนะฮะเป็นการรีเมคครั้งที่ร้อย
นางไป ลบหลู่ คือตอนนี้ทุกคนไม่ได้มาโฟกัสว่า
เซฟตี้ไม่ดีหรือว่าเป็นเพราะอุบัติเหตุในกองถ่ายหรือเปล่า

อาถรรพ์ไปทำอะไรไม่ดีแม่นาคแม่นาคไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยไปทำเยอะ

เอาอาการ เอาอาการก่อน อาการก่อนใช่ไหม
อาการบาดเจ็บของใบเตยแล้วก็มาตินนะฮะที่ตกควาย
นะครับทางคุณหมอก็ได้มีการออกมาแถลงแล้วนะครับ
คือแพทย์ผู้ทำการรักษาอาการนะครับของใบเตยแล้วก็มาตินนะครับ
แถลงว่าทั้งคู่นะครับมีอาการบาดเจ็บนะฮะของมาตินมี สาม ส่วนได้แก่ หนึ่ง
บาดแผลฉีกขาดบริเวณปากด้านล่างประมาณสามเซนติเมตร
ทะลุนะฮะจนถึงเยื่อบุด้านใน
ไม่ถึงขั้นต้องทำศัลยกรรม
ฟกช้ำที่สะโพกด้านขวาไม่รุนแรงมากนัก
มีรอยร้าวของกระดูกขากันไกล

คงต้องงดให้อาหารแล้วก็ใช้แรงเคี้ยวเยอะ

การพักฟื้นคุณต้องนอนโรงพยาบาลอย่างน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน
เพื่อดูคางต่อไปนะครับซึ่งจะสะเทือนถึงศีรษะด้วย

มาติน ก็ทำศัลยกรรมไปเลยสิเนาะ
ใช่จึงต้องดูอาการต่อไปนะครับว่าฟันอนาคตเนี่ยจะตายหรือเปล่า

ต้องทำไม จะไม่รู้สึกอะไรอีกเลย
แต่พูดกันอย่างนี้นะจะได้ไม่ต้องปวดฟันไม่ต้องปวดฟัน

เขาไปดึงเส้นประสาทฟันนั่นฟันเราก็ตาย เราก็ตายอยู่
แล้วเราถอนฟันกับตายอยู่แล้วไม่ได้ตื่นเต้นอะไร แต่คำพูดอาจจะรุนแรงนิดหน่อย ไม่เป็นไร ถูกต้องนะครับส่วนของคุณใบเตย ใบเตยใบเตยทำศัลยกรรมมาแล้ว
มันจะมีผลกระทบกระเทือนจมูกวงจมูกเบี้ยวบ้างปะ ไม่มีไม่มี

ที่ไหนเราเขายังไม่เคยทำ ไม่เคยทำคุณแม่ ไม่เคยข่าวลือค่ะ ข่าวลือ อ๋อหน้าสด

ก็บอกว่าคุณใบเตยเนี่ยนะฮะ

เข้าใจว่าเชือกที่โยงกับตัวควายเนี่ย
ไปรัดคอแล้วก็ดึงหลังเธอตกมา

เลยทำให้มีการคอเคล็ดมีแผลช้ำรอบบริเวณคอ
แต่จากเอ็กซาเรย์อย่างละเอียดแล้วนะครับ
ไม่มีอาการแตกหักแต่อย่างใด
ดังนั้นอาการทั่วไปไม่มีอะไรน่าห่วง
พูดคุยได้ปกติคาดว่าอีกสองวันกลับบ้านได้

ออกงานยัง ออกแล้วไปเลยใช่ไหม ยังค่ะ

ใบเตยเปิดเผยถึงช่วงวินาทีที่ตกควายว่า
ตอนนั้นใบเตยรู้สึกตกใจและกลัวมากค่ะ
เพราะเคยเจอแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง

เป็นผัวใบเตยเหรอพูดได้ขนาดนั้น
ก็พยายามให้เป็นใบเตย พยายามใบเตยโอเค
ส่วนตอนที่โดนเชือกรัดคออารมณ์แบบเหมือนคนผูกคอตาย
แล้วนางไปผูกคอตายตอนไหนนางถึงจะรู้สึกกับความรู้สึกนั้นน่ะ

ไม่เพราะว่าเดี๋ยวเล่าลึกต่อค่ะเดี๋ยวต่อ

แบบนี้เหมือนในเรื่องแม่นาค
คือในเรื่องแม่นาคเนี่ยเขามีฉากที่เขาต้องผูกคอตายด้วย
คือถ้าให้คิดก็มีส่วน
แต่ว่าถ้าหลักก็เป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดคิด
แต่หลังจากนี้คงต้องไปไหว้สารแม่นาค
ส่วนเรื่องงานก็ต้องไปต่อ
พรุ่งนี้มีงานจนถึงหลังสงกรานเลย

มันเป็นเรื่องที่แปลกนะคุณ อย่าลบหลู่นะ

เคยสร้างตอนนั้นจำได้คุณอ้ำพัชราภาเล่น

ก็คือตอนนั้นเป็นคุณน้ำฝนกุรณัฐเล่นกับคุณต๊อกสุปกรณ์

เสร็จปุ๊บเออปีเดียวกันปีเดียวกัน

ก็ทำออกมากับแดสจำได้ไหมชนกันเหมือนกัน
ตอนนั้นน็อตเล่นเป็นพ่อมากอีกของแดส
ทำไมคนชอบทำแต่เขาก็ไปทำอีกเวอร์ชัน
แต่ละเวอร์ชันมันก็แตกต่างกันไปเนอ
แต่ที่ผมชอบที่สุดเลยตั้งแต่ดูแม่นาคมานะ

อันนั้นผมว่าสมจริงสุดแล้ว
ริงค่ะน่ากลัวมาก

เด็กอยู่เลยค่ะไม่กล้านอนคนเดียวเลยค่ะ

ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะฮะยันปีนี้

คือแต่แม่นาคเนี่ยเขาไม่มีเจ้าของบทประพันธ์

แต่หนูเคยไปสัมภาษณ์คือเขาเรียกว่าที่หลายคนมองว่า
เป็นญาติของเขาที่เป็นญาติแม่นาคอะไรอย่างนี้

คนจะต้องไปโฟกัสเรื่องนั้นโฟกัส

อย่างคุณพีชเนี่ยเขาว่าเป็นญาติของแม่นาคนะ
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าตัวเองเป็นญาติแม่นาคยะ
ระกูลเข้ามาเป็นอย่างนั้นเลยทางคุณแม่เขาเลย

ก็คือเป็นยุ้งข้าวของแม่นาคนั่นแหละ

แต่นอกจากใบเตยที่เรียกว่าดังข้ามคืนแล้วนะคะ

ไม่ใช่คุณแม่ค่ะเขาชื่อเจ้าบุญรอด

ควายที่เหยียบน้องมาตินนะคะกับใบเตย

คนก็อยากจะรู้ว่าควายอะไรยังไง
มาจากไหนเกิดอะไรขึ้นคนก็เลยตามไปดูค่ะ

ที่แบบถ้าเกิดใช้ควายเข้าฉากประกอบเนี่ย

หรือว่าไปขอที่นี่มาใช้ประกอบฉาก
บุญรอดแล้วก็เป็นดูเขาเชื่องอยู่นะ

ส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งก็มีคนเมาส์กันต่อมาเหมือนกัน
บอกเอ๊ะหรือจะเป็นเพราะว่าเวลาซ้อมเนี่ย
เวลาซ้อมเนี่ยต้องซ้อมกันซ้อมแล้วซ้อมอีกซ้อมแล้วซ้อมอีกซ้อมแล้วซ้อมอีกอยู่

จนกระทั่งควายมันไม่ไหวไง
เออก็เลยแบบหงุดหงิดก็เป็นไปได้
คุณเมาส์เองใช่ไหมเมื่อกี้หรือมีคนเมาส์จริงๆ เหรอ ก็ผมเนี่ย คือ คือ คือซ้อมเยอะไป ควายมันก็เลยหงุดหงิดอากาศร้อนด้วย แหล่งข่าวจากไหนคะ ซ้อมเยอะไป คือนึกออกไหมคุณอย่าว่า
ควายเลยคนเองเนี่ยเล่นละครนะบางทีซ้อมเนี่ย
ผมว่าสักรอบนึงสองรอบเนี่ยผมว่าก็โอเคแล้ว

เวลาซ้อมทีอะสองโอเคซ้อมเหมือนจริงนะทีเดียวไปเลย

ควายก็เดินอยู่งั้นคนก็เดินร้อนร้อน

หนุ่มฉันไม่ใช่ควายอีบ้า เธอจะมาจุงจมูกอีบ้า ไม่รู้ผมไปดึง
อย่างนี้คุณก็ต้องรำคาญ

วันนี้ก็มีภาพหลุดออกมาอีกค่ะ ภาพอะไร
เป็นภาพที่บอกว่ามีแขนปริศนาโผล่มาตอน

ทำไมแม่นาคต้องผูกคอตายมีด้วยเหรอ?

คือเนื้อเรื่องเขาอาจจะมีการพลิกแพลงได้

ไม่ใช่คืออันนี้เขาอาจจะแบบว่า
เป็นฉากเป็นฉากที่เขาเขียนขึ้นมา

เพราะว่าคุณต้องเข้าใจนะว่าแม่นาคเนี่ยเป็นเรื่องที่

เพราะฉะนั้นก็เกิดจากการสันนิษฐาน

อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งว่าอ๋อพ่อมากไม่อยู่

ถูกไหมฮะนี่การเขียนบทของเขา